และเชิญที่หน้าจอทีวีข่าวนี้เตรียมขยี้ตาไว้ได้เลยครับ
เป็นการฉีกทุกกฎของการตกน้ำฮะ
มีสิ่งของตกน้ำโดยปกติถ้าเป็นหุ่นอย่างนี้

แต่ว่ารอบนี้เนี่ยกุมารทองตกและแนวตั้ง

กุมารทองรูปกุมารทองหันไป

โชว์สองรอบเลยงานนี้ชมด้วยตาท่านเอง
โอ้โอ้โอ้

ที่ถ่ายคลิปบอกเห็นเหมือนผมเห็นไหม
คือมันแทบจะผิดธรรมชาติจริงนะ

เอาล่ะอย่างน้อยมันต้องเป็นแนวระนาบคล้ายๆเรือ นี่เป็นแบบนั้นเออเป็นแบบนั้น แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นแนวดิ่งฮะเป็นแนวตั้ง ยังไม่พอยังไม่พอคืออะไรมันก็หันหลังมาตั้งแต่นู้นปากน้ำพอมันมาถึงพี่เขาถ่ายคลิปอ้าวอยู่ดีๆหันมาเฉยเลยทั้งๆที่กระแสน้ำ เออ ไม่ คว่ำก็หงายอะ เออ แปลก
หมุนไปทางนู้นนะแต่มัน หันทวนกระแสน้ำ หันมาหากล้องพี่เขาและหันมารอบเดียวยังไม่พอหันวนมาอีกหนึ่งรอบคืออันนี้มันควรจะหันไปแล้วนะน้ำมันหมุนไปเนี่ยควรจะหันไป มันดัน หันกลับมาอีกรอบ หนึ่ง มัน ทวนกระแสน้ำฮะพี่เขาเลยบอกว่า ค่ะ อืม เออ ๆ ใช่ เออๆหันทวนกระแสน้ำ ใช่ไหมคะ?
เออตกใจจริงฉีกทุกทฤษฎีฮะหลายคนบอกว่านี่พ่อกุมารจะเอาให้ปัสสาวะลาดตรงนี้เลยไหม กลัวหลอนเลยฮะ
หลายคนบอกช่วยหนูด้วยหนูหนาวตกลงแล้วกุมารทองตัวจริงเปล่าก็ไม่รู้
อันนี้ไม่ใช่รูปปั้นนะอันนี้เป็นหุ่นเป็นหุ่นกุมารทอง
ดังนั้นเวลาเขาจมเนี่ย ถ้าหากฐานเขาแข็งฐานเขาหนักหัวมันจะขึ้นอย่างนี้แหละ
อันนี้ตามทฤษฎีของวิทยาศาสตร์แต่บางท่านบอกว่าไม่อยากฟังแบบนี้
อยากฟังแนวหลอนอันแรกดีแล้วนะฮะ
นี่คือร้านแห่งหนึ่งอยู่ริมแม่น้ำจังหวัดสุราธานี
หลายคนพอดูคลิปนี้แล้วก็บอกโอ้โหแต่อยากจะหาเหมือนกันแต่ยังหาเลขอะไรไม่ได้เลย
ตกอกตกใจกับการหมุนไปหมุนมาเท่านั้นเองฮะ